ติดตามเรื่องที่โรงพยาบาลภูมิพลกันต่อ
ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวใหญ่ไปแล้วว่าหมอแอ้ม
ของโรงพยาบาลภูมิพลติดโควิดและเสียชีวิต
คนก็จับจ้องมองไปที่โรงพยาบาลภูมิพล
ทีนี้มันมีกรณีของบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาล

ได้ ค่ะ ออก มาแฉมาสับเลยนะครับว่าเนี่ย
การจัดสรรไฟเซอร์ของโรงพยาบาลภูมิพล
ปรากฏว่ามีคนที่ไม่มีความจำเป็นต้องได้รับวัคซีนไฟเซอร์

แทนที่จะจัดสรรให้กับคนที่เขาเจอผู้ป่วยจริงอย่างแพทย์
พยาบาลที่เขาทำหน้าที่ใกล้ชิดผู้ป่วยและเป็นคู่เสี่ยงจริง
คนเหล่านี้ไม่ได้รับการจัดสรร
ทำให้ตกหล่นจากการได้รับบูสเตอร์โดส
ไป หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คน โอ้โห
กลุ่มตัวแทนบุคลากรด่านหน้าของโรงพยาบาลภูมิพลกว่า
คนเนี่ยเขาเลยเอาเอกสารนะคุณมาโชว์ มาโชว์มาแฉ
บอกว่ามีรายชื่อของบุคคลในโรงพยาบาล
ซึ่งไม่เห็นได้ทำงานใกล้กับผู้ป่วยเลย
แต่มีรายชื่อว่าได้รับวัคซีนไฟเซอร์
ทีนี้มีแพทย์ตัวจริงพยาบาลตัวจริงที่อยู่ใกล้ผู้ป่วย
ทำไมถึงไม่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์อีกเป็นร้อยคน
เมื่อวานเจ้ากรมแพทย์ฐานอากาศเรียกตัวแทนบุคลากรกลุ่มนี้
มาพูดคุยว่าจะมีการตรวจสอบเรื่องนี้ให้ใช่ไหมครับ

ทีนี้เมื่อเช้าที่ผ่านมานะฮะพลอากาศโทธนวิทย์สกุลแสงประภา
เจ้ากรมแพทย์ฐานอากาศ ออกแถลงถึงเรื่องนี้
บอกว่าผมเองในฐานะตัวแทนกรมการแพทย์ทหาร ต้องขออภัย
และผมพร้อมที่จะรับผิดชอบในความบกพร่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
ซึ่งจริงแล้วอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบนะ
แต่ถ้ามันเกิดบกพร่องจริงผมรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ระหว่างผู้บริหารและบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า มันทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ผมขอให้
ความมั่นใจกับบุคลากรว่าท่านจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สามภายในสัปดาห์นี้

คือแบบนี้ได้ทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์จริง
ผมจะไปตรวจสอบรายชื่อตรวจสอบเอกสารทั้งหมด
ใครที่ทำงานเป็นบุคลากรด่านหน้าจะไม่ตกหล่นนะครับ
โดยตอนนี้นะฮะได้รับการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์มาจากกรมควบคุมโรคเนี่ย สามพันเจ็ดร้อย เข็ม
ขณะที่โรงพยาบาลมีบุคลากรอยู่ประมาณ สองพัน กว่าคน
มันก็จะเหลืออีกประมาณพันกว่าเหมือนกัน
คือถ้านับตามสัดส่วนนี้มันพอ
มันพอฮะวัคซีนที่เหลือจะเร่งนำมาฉีด
ให้กับบุคลากรด่านสองและด่านสามต่อไป
คุณคำว่าด่านสองด่านสามอันนี้คือก็ต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์
เพราะว่าคนกังวลไงว่ามันจะมีหลุดรอดไปถึงแบบ
เออนะครับนี่ฮะโดยเจ้ากรมแพทย์ฐานอากาศบอกว่า
เรื่องวัคซีนในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชานี่ผมถอดคำพูดมาเลยนะ
ต้องดูแลลูกน้องหากลูกน้องยังไม่ได้รับก็เป็นไปไม่ได้
ถ้ามีคนไปทำแบบนั้นก็คงโง่เต็มทนนี่เจ้ากรมแพทย์ฐานอากาศบอก
และไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องไปให้วัคซีนคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
และที่ผ่านมาก็ไม่มีผู้ใหญ่ในกองทัพอากาศโทรศัพท์

ปีนี้โรงพยาบาลภูมิพลครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี
เราทำงานเพื่อพ่อหลวงและประชาชนมายาวนาน
แต่เมื่อมีเรื่องที่ไม่เข้าใจเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล
ทำให้ชื่อเสียงมัวหมองนี่บอกแบบนี้เลยนะครับ
ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ใส่กันเต็มเหนียวเลยตอนนี้
ทำให้เรานั้นเสียใจเพราะองค์กรของเราก็มีบุคลากรที่ดี

ผมไม่อยากให้โยงเป็นเรื่องวัคซีนทางการเมือง

ซึ่งจากนี้ไปเราจะไปปรับปรุงเรื่องระบบ
และการสื่อสารภายในองค์กรของเราให้ดีขึ้น
พลอากาศโทธนวิทย์เจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศ
กล่าวไว้ดังนี้นะครับ

กรณีที่คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคม

ระบุว่าจะไปยื่นปปชเลยให้ตรวจสอบ
และเรียกร้องให้ผู้บัญชาการฐานอากาศ
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรื่องนี้

เจ้ากรมแพทย์ฐานอากาศบอกว่าก็ไม่เป็นอะไร

แต่ในส่วนของผมผมได้เข้ามาแก้ไขปัญหา
เพื่อเป็นสะพานเชื่อมระหว่างผู้บังคับบัญชา
บุคลากรด่านหน้าและผู้บริหารของโรงพยาบาล

ทำความเข้าใจร่วมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีการฆ่าโทษทางวินัยต่อใคร
แล้วก็รวมถึงคนที่เอาเรื่องนี้ไปแชร์ไปแฉในโลกโซเชียลด้วย
ผมยังไม่คาดโทษเพราะว่าเป็นช่วงของการตรวจสอบอยู่นะครับ
ทีนี้ฮะพลอากาศตรีหญิงอิสรยาสุขเจริญ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพล ท่านว่ายังไงบ้างคุณ

พูดถึงเกี่ยวกับการจัดลำดับการจัดสรรวัคซีน
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลนะ

ทีนี้ประเด็นคุณผู้ชมรายชื่อที่มันซ้ำซ้อนแล้วก็หลุดออกไป
มันรายชื่อชื่อนามสกุลเดียวกันแต่คำนำหน้าชื่อมันเปลี่ยนใช่ไหม

อย่างเช่นแบบนางสาวอาริยาเฟื่องประดิษฐกุล
นายอาริยาเฟื่องประดิษฐกูลแบบนี้
เรื่องนี้ค่ะทางพลอากาศตรีหญิงอิสรยา
บอกนะบอกว่าเป็นรายชื่อที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบ ครับ
ก็ต้องไปดูแหละว่าข้อมูลพวกนี้
มันหลุดไปในโซเชียลมีเดียได้ยังไง
รวมถึงพูดถึงวัคซีนด้วยค่ะ
จำนวนวัคซีนมีการทยอยเข้ามา
ตอนแรกก็เลยไม่สามารถแจ้งไปยังบุคลากรด่านหน้าได้ไง

ทีนี้พอมันยังแจ้งไม่ได้ตอนแรก
ก็เลยอาจจะทำให้บุคลากรด่านหน้าเครียด

ครับแล้วก็ได้กล่าวถึงกรณีที่
มีรายชื่อที่มีความซ้ำซ้อน
แล้วก็รายชื่อของกลุ่มบุคคล
อย่างเช่นช่างโยธาช่างซ่อมประปาช่างซ่อมไฟฟ้า

ไม่ได้เป็นแพทย์พยาบาลที่อยู่ใกล้ชิดคนไข้

เพราะคนกลุ่มนี้ก็อยู่ในกลุ่มงานธุรการหากระบบสาธารณ
หากระบบสาธารณูปโภคในโรงพยาบาลเสีย
ก็ต้องให้กลุ่มความรู้เหล่านี้เข้ามาซ่อมแซม
ดังนั้นพวกเขาก็ควรจะได้รับวัคซีนด้วย

แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการทบทวนระบบใหม่แล้วค่ะคุณผู้ชม
อย่างหนึ่งที่ผอยืนยันบอกว่ามั่นใจได้เลย

เดี๋ยวจะฉีดไฟเซอร์ให้กับบุคลากรด่านหน้าให้ครบทุกคนเลย
แล้วก็ถามไปด้วยไงว่าเอ๊ะผอคะ
แล้วกรณีเอกสารที่มันหลุดออกมา
จะมีการฆาตโทษไหมกับคนที่เอาข้อมูลมาเปิดเผย
ผอบอกว่าก็ยังไม่ได้มีการฆาตโทษอะไร

ทั้งที่จริงแล้วบุคลากรของโรงพยาบาลภูมิพล
ส่วนใหญ่จะเป็นทหารต้องมียศนำหน้า

บอกว่าเป็นรายชื่อทิพย์รายชื่อผีนะเอามาใส่ใส่ไว้เฉย

บอกว่ามันเป็นการลงทะเบียนผ่านบัตรประชาชน
เพราะในบัตรประชาชนบางทีไม่มียศอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ต้องรอนะว่าทางภูมิพลจะออกมาชี้แจงกับสังคม

และชี้แจงกับบุคลากรภายในโรงพยาบาลให้เข้าใจกันอย่างไร
ส่วนที่นครศรีธรรมราชมีเรื่องที่แพทย์สาวจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
นำครอบครัวไปฉีดวัคซีนคุณ

เขาบอกว่าเป็นคลิปออกมาเลยภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลยโอ้โห
พาญาติโกโหติกาอันนี้ในโซเชียลเขาวิจารณ์นะ
ไปฉีดวัคซีนทั้งที่ประชาชนคนอื่น

และบุคลากรทางการแพทย์อื่นก็ยังไม่ได้ฉีดอะไรเลย
คือเรื่องนี้ผู้สิทธิ์ข่าวได้มีการหาข้อมูล
พบว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
หญิงระดับปฏิบัติการของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
นำครอบครัวมารับวัคซีนไฟเซอร์ในช่วงเวลาบ่ายของวันที่ สิบสาม สิงหา
โดยผู้ที่มารับวัคซีนซึ่งเป็นครอบครัวของแพทย์หญิง

เรื่องนี้นะฮะทีมข่าวก็เลยต้องไปถามทางนายแพทย์สสจจังหวัดนครศรีธรรมราช

คุณหมอจรัสพงศ์บอกว่าตั้งแต่ก่อนการรับวัคซีนมาจากส่วนกลางแล้ว
ผู้ที่จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์
จะต้องเป็นแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเท่านั้น
หากผิดไปจากนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องถูกลงโทษ

ส่วนเหตุการณ์ที่แพทย์หญิงคนนี้นำครอบครัวนำแม่นำพี่สาวมาฉีดไฟเซอร์
ขณะนี้นะฮะได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามขั้นตอนของทางราชการแล้ว
ซึ่งล่าสุดแม้ว่าจะมีกระแสข่าวว่าแพทย์หญิงคนดังกล่าวจะลาออก
แต่ขณะนี้ก็ยังไม่เห็นเป็นเอกสารอย่างเป็นทางการ
แต่ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ดีนะครับ
เรื่องวุ่นเกี่ยวกับไฟเซอร์นะเกี่ยวกับบูสเตอร์โดสนะฮะ
ทวงคืนไฟเซอร์ให้แก่บุคลากร
ใช่ค่ะเรายังคงเล่าข่าวแบบนี้อยู่ตลอดนะ

คือทางบุคลากรทางการแพทย์เขาก็ต้องการความโปร่งใสแบบนี้เหมือนกันด้วย